ใช่ เรือบินได้แล้วคนที่วงกลมอยู่อะอยู่ไหนอะคุณขวัญ ตกลงไปแล้วใช่ไหมอะ บินแล้วบินแล้วบินแล้ว ไหน แล้วรอดไหมล่ะนะอันนี้เหรอ
ลูกศรแดงใช่ค่ะ
ใครวะที่ฉันหวาดเสียวล่ะ แล้วคุณข่าวนี้เขาบอก
ว่าคุณลุงกับหลานที่อยู่ตรงชานบ้าน เกือบจะหัวขาด เกือบไปแล้ว ใช่ค่ะ

ก็ซิ่งแข่งกันมาด้วยความเร็วล่ะค่ะ
แล้วเรือลำขวาที่คุณผู้ชมเห็นเสียหลัก

เขาเหินน้ำ ไปพุ่งชนท่าน้ำบ้านคนแล้วก็เหินขึ้นไปชนตรงหลังคาบ้าน ครับ

ใช่แล้วก็ร่วงตกลงคลองแบบนี้เนี่ยนะคะโอ้ยนั่นคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยได้ยินเสียงดัง
ก็ออกมาชะโงกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือที่คลองหลังวัดหอมศีลค่ะที่บางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าของบ้านหลังนี้นะนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน่ะที่วัดหอมศีลเขามีการจัดงานทำบุญทอดกฐิน
แล้ววัดเองเขาก็จัดแข่งเรือหางยาวไงมีเรือเข้าร่วมแข่งหลายลำเลย
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรือที่เขาแข่งกันกำลังแข่งกันมาปรากฏว่า
เรือลำนึงเนี่ยเหินคลื่นน้ำคนขับเองก็คุมเรือไม่อยู่
พอเอาไม่อยู่เสร็จเรือมันก็เลยเหินมาชนท่าน้ำเหินมาชนหลังคาบ้าน
ตอนนั้นน่ะนะหลานหลานสองคนออกมานั่งดูแข่งเรือด้วย

ใช่เกือบไปแล้วเกือบจะโดนเรือชนถ้าเกิดชนโดนหัวขาดเลยนะ
เราก็ถามรอดมาได้ไงลุงลุงบอกก็คือดูเขาแข่งอยู่แล้วเห็นแล้วเห็นลำนี้มันท่าไม่ดีแล้ว
มันเหินมาแล้วลุงนะกระชากเสื้อหลานให้ถอยออกมาจากชาน บ้านอะ ดึงหลบอะ และไอ้เนี่ยเขาบอกว่าลมมันพัดผ่านหัวไปฟิวเหมือนเรือมันเพิ่งพัดผ่านหัวไปอะถ้ามันชนหัวนะดึงหลบ อะค่ะ อืม
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านของคุณลุงบอกว่าโอ้ก็เสียหายสิ
คนขับเรือเขายังไม่ได้มาแสดงความรับผิดชอบค่าเสียหายอะไรเลย

แต่คือตอนนี้ค่ะทางคุณลุงเองนะ
เขาก็แจ้งผ่านไปยังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้ว
ครับโอ้เหตุการณ์นี้หวิดจริงนะคุณ

ขึ้นไปชนเนี่ยตรงหลังคาบ้านนะคะ